มาเอาใจคนชอบทานทุเรียนกันหน่อยคุณผู้ชมครับ
ล่าสุดเขามีทุเรียนที่ราคาแพงที่สุดในตอนนี้
ชื่อพันว่าพันนวลทองจันทร์
กำลังมาแรงครับทั้งในไทยรวมทั้งในต่างประเทศ
แพงที่สุดกิโลกรัมละสองร้อยบาทครับ
หน้าตาเป็นอย่างไรจะอร่อยมากแค่ไหน
ติดตามชมพร้อมกันกับธิดาเกษตรของเรานะครับ

ทุเรียนสีเหลืองทองเนื้อภูดูแน่นที่เห็นนี้
เป็นทุเรียนสายพันธุ์นวลทองจันทร์ที่เป็นพันธุ์ใหม่
ไฮไลท์ของเนื้อทุเรียนที่แตกต่างจากพันธุ์ทั่วไป
ทำให้มีราคาขายหน้าสวนอยู่ที่กิโลกรัมละ สองร้อย บาทเลยค่ะ
จุดเด่นของทุเรียนนวลทองจันนี้นะคะ
จะสังเกตง่ายๆค่ะว่าเนื้อทุเรียนนี้นะคะ

ส่วนรสชาตินะคะก็จะหวานกรอบอร่อย
แล้วก็กลิ่นไม่ฉุนนั่นเองค่ะ
ทุเรียนอายุกว่า สามสิบสาม ปีต้นนี้เป็นทุเรียนนวลทองจันทร์ต้นแรก
ที่ถือกำเนิดขึ้นโดยชาวสวนจังหวัดจันทบุรี
สาเหตุที่ชาวสวนต้องมาพัฒนาสายพันธุเรียนขึ้นใหม่
เพราะต้องการทำตลาดใหม่
เนื่องจากว่าเมื่อ สามสิบ กว่าปีที่ผ่านมา
ทุเรียนราคาตกต่ำมากเหลือเพียง สองถึงสาม บาทต่อกิโลกรัม
นวลทองจันทร์เกิดขึ้นจากการพัฒนาผสมดอกทุเรียน
ระหว่างพ่อพันธุ์คือหมอนทองกับแม่พันธุ์จากพวงมณี
โดยใช้เวลาในการลองผิดลองถูกอยู่นานกว่า ยี่สิบ ปี
และเปิดตัวขายครั้งแรกในปี สองพันห้าร้อย
ห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งในกรุงเทพมหานคร
โดยตั้งราคาขายอยู่ที่ สองร้อย บาทต่อกิโลกรัม
ถือว่าแพงที่สุดในกลุ่มทุเรียนภาคตะวันออกในเวลานั้นเลยค่ะ
เป็นประวัติศาสตร์หน้าใหม่วงการทุเรียนเลยนะ
ในประวัติศาสตร์วงการทุเรียนไม่มีราคาไม่มีใครขายได้โลสองร้อยเลย
ทั้งที่หมอนอยู่ประมาณสิบหกบาทเท่านั้นราคากล่องนะ
จากทุเรียนนวลทองจันทร์เป็นพันธุ์ใหม่
ทำให้ทนโรคกว่าหมอนทองกระดุมและชะนี
ขณะที่อายุการเก็บเกี่ยวก็สั้นกว่า
ปัจจุบันกลุ่มลูกค้ามีทั้งซื้อผ่านห้างโมเดิร์นเทรด
และติดต่อขอซื้อโดยตรงจากสวนนวลทองจันทร์ค่ะ
แล้วจะเหมาะเป็นของฝากอะไรต่างๆเนี่ย ลูกค้าจะมาเยอะมาก
แล้วก็ของฝากเนี่ยเท่าไรมันก็ไม่ไม่พอไง
เรียกว่าเราก็ไม่กลัวแพง
คนซื้อไม่ได้กิน คนกินไม่ต้องซื้อ
ชาวสวนบอกว่าปัจจัยสำคัญที่ทำให้นวลทองจันทร์สามารถขายได้ในราคาที่สูงกว่าหมอนทองและก้านยาว
มาจากการรักษาคุณภาพของสินค้า
อย่างที่สวนนี้หากลูกไม่สวยไม่ได้มาตรฐาน
จะนำไปแจกจ่ายไม่ขายให้กับผู้บริโภค
เพราะนวลทองจันทร์จากสวนนี้ต้องเป็นทุเรียนคุณภาพดี
ลูกสวยน้ำหนักไม่ต่ำกว่า สอง กิโลกรัมขึ้นไป
ทำให้ทุกวันนี้นวลทองจันทร์ไม่เพียงเติบโตในประเทศเท่านั้น
ยังเริ่มขยายตลาดไปยังประเทศจีนอีกด้วยค่ะ
อัญชลี สิริมั่ว ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน